คุณผู้ชมคะปฏิบัติการในการช่วยทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
ทุกภาคส่วนถือว่ามีความสำคัญหมดนะคะ
คือทุกคนเขาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยทั่วโลกเขาก็มาช่วยเราหลายประเทศมากคุณผู้ชมค่ะ
มีคุณหมอฝีมือดีมีนักดำน้ำฝีมือดีส่งมาเยอะเลย
เป็นคนที่อยู่ในถ้ำหลวงเป็นคนประเมินทั้งสิบสามชีวิตว่าร่างกายพร้อมไหม
จิตใจพร้อมไหมพร้อมให้ดำน้ำลุยออกมากับหน่วยซิลเพื่อที่จะนำตัวออกมาจากถ้ำนะคะ
วิดีโอคอลแล้วก็บอกเลยว่าคุณหมอคือความภูมิใจของชาวออสเตรเลีย
ที่ได้มาปฏิบัติภารกิจช่วยทีมหมูป่าที่จังหวัดเชียงรายที่ประเทศไทยนะคะ
ถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวออสเตรเลียแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจ
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะเรามีคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอน
ผู้นำออสเตรเลียได้คุยกับคุณหมอนะคะลองดูค่ะ

แต่ยังมีเวลาที่ยินมีความร้ายขึ้น
ไปกลางยนต์ถอดห้วกหลีมุง

อย่างน้อยอยู่ในมหาว้าง
เห็นงานที่เธอทำและเกี่ยวหน่อย
ก็วีดีโอคอลพูดคุยกัน ใช่ค่ะ
แต่ว่าเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำ
มีการกู้ภัยช่วยเหลือคนที่อยู่ในถ้ำ

หมอวิสัญญัยแพทย์ก็เป็นเรื่องของพวกลมยาสลบ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการรมยาสลบ

จะได้ไม่ไปเจอกับภาวะที่นักดำน้ำ
เขาเรียกว่าแพนิกขณะที่กำลังดำน้ำอยู่
ลักษณะของยาเป็นลักษณะของการกล่อมประสาท

จะได้รู้สึกผ่อนคลายเวลาที่จะต้องลุยน้ำออกมา